แต่ก็เสียงแววมาแว่วมาจากไหน
ปรากฏว่าตอนเช้ามาเจอครับ
พบว่าเสียงตะโกนนั้นมาจากตรงนี้คุณ
จุดก่อสร้างประตูระบายน้ำ
แล้วมันเป็นจุดที่ลึกลงไปสิบเมตร
มีผู้ชายคนหนึ่งตกลงไปข้างล่าง
ขาหักแล้วก็แช่อยู่ในน้ำทั้งคืนเลยคุณ
เพราะว่าน่าจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือตลอดคืน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบบริเวณดังกล่าว
แล้วก็เห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้พลัดตกลงไป
ก็เลยช่วยเหลือในตอนเช้านะครับสักประมาณหกโมงครึ่ง
ตำรวจสพกระทุ่มแบนรับแจ้งเหตุมีคนพลัดตกจากที่สูง
บริเวณจุดก่อสร้างประตูระบายน้ำของโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาภาษีเจริญตำบลตลาดกระทุ่มแบน
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลกระทุ่มแบนแล้วก็มูลที่ร่วมกระตันอยู่

ที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างการก่อสร้างประตูระบายน้ำ
พบว่าผู้บาดเจ็บตกลงไปที่พื้นด้านล่าง
ซึ่งมีความลึกจากข้างบนสิบเมตรคุณสูงมากนะครับ
กู้ภัยไม่สามารถนำร่างผู้บาดเจ็บขึ้นมาได้
ก็ต้องประสานเลยฮะขอรถเครนเนี่ยนะครับ
มาเพื่อจะนำบาดเจ็บนำผู้บาดเจ็บขึ้นมาด้านบนนะครับ
โดยเริ่มจากการใช้กระเช้าลอยฟ้าของรถเครน

นี่คุณปฏิบัติการในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ

มีพยาบาลวิชาชีพแล้วก็มีกู้ภัยลงไปก่อน
เพื่อจะไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ
ซึ่งผู้บาดเจ็บมีอาการขาหักครับ
แล้วก็นั่งแช่น้ำอยู่นานหลายชั่วโมงครับ
จากนั้นลงไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
ก็ใช้แผ่นยกช้อนร่างผู้บาดเจ็บ

แล้วก็ส่งสัญญาณบอกคนขับเครนเอาดึงขึ้น
ดึงขึ้นดึงตัวขึ้นมานะฮะ
ดึงกระเช้าขึ้นมาอย่างทุลักทุเลเหมือนกัน

ไปรักษาที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ
โดยผู้บาดเจ็บก็คือนายประพันธ์ศักดิ์กุลประสิทธิ์

ซึ่งจริงแล้วก็เป็นลูกจ้างประจำของโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาภาษีเจริญนี่แหละฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
บาดเจ็บแล้วก็นั่งแช่น้ำอยู่นานหลายชั่วโมงนะคุณ
เขาตกลงไปข้างล่างนะฮะจนขาซ้ายหักผิดรูป
ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ตอนกลางคืนเนี่ย
ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
เสียงมันแววมาจากไหนนะ
เดินตามหาตามเสียงอยู่ตั้งนานนะครับจนกระทั่งเกือบเช้าแล้วมาเจอผู้บาดเจ็บนั่งแช่อยู่ในน้ำด้านล่างลึกลงไปทั้งสิบเมตรแบบนี้นะครับ
บอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเขตก่อสร้างประตูระบายน้ำนี้

แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปช่วยเองได้ไหมคุณ
ช่วยไม่ได้ชาวบ้านเองก็ช่วยไม่ได้

ตกลงไปในช่องแคบแบบนี้ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็หาวิธีในการปฏิบัติการแล้วครับ
นำรถเครนเข้ามาช่วยเหลือนำกระเช้าลงไป

บอกว่าผู้บาดเจ็บน่าจะเดินกลับที่พักในช่วงกลางดึก

จากบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืดมองไม่เห็น
ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะที่จะตกลงไปข้างล่างได้เองนะครับ

ถึงสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่อันนี้ปฏิบัติการในการกู้ชีพเนี่ยโอ้โหค่อนข้างทุลักทุเลยากเย็นเหมือนกันนะฮะ